จากเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังกรณีเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ถูกคนร้ายบังคับให้ดื่มน้ำต้มกระท่อมผสมยาบ้าและน้ำอัดลม
หลังจากนั้นก็ข่มขืนจนน้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
วันนี้นะคะแม่ของเด็กหญิงวัยแปดขวบคนนี้บอกเลยว่าจะไม่เผาศพลูก
กว่าตำรวจจะมีหลักฐานในการดำเนินคดีกับคนร้าย
ซึ่งวันนี้ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องสงสัยอีกสามคนไปตรวจ ดี เอ็น เอ
คาดว่าจะรู้ผลเร็วๆนี้ค่ะ
พันตำรวจโทสมยศสมบัติมากสารวัตรสถานีตำรวจภูธรบ้านหนองตรุษ
นำตัวผู้ต้องสงสัยอีกสามคน
ในคดีข่มขืนเด็กหญิงวัยแปดขวบด้วยการบุกเข้าบ้าน
แล้วบังคับให้ดื่มน้ำต้มกระท่อมผสมยาบ้าและน้ำอัดลม
จนทำให้เด็กมีอาการประสาทหลอนปวดท้องอย่างรุนแรง
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลตรัง
โดยนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมนะคะ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
หลังจากน้องสาวคนเล็กวัยสี่ขวบของผู้เสียชีวิต
บอกกับตำรวจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่า
เห็นคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนคือในเฟิร์สอายุ ยี่สิบ ปี
กับอีกคนไม่รู้จักชื่อแต่เคยมาที่บ้านบ่อยๆและจำหน้าได้

ตำรวจก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านในระแวกใกล้เคียงนี่แหละค่ะ
เคยเข้าออกบ้านของผู้ตายอยู่เป็นประจำ
ส่วนศพของเด็กหญิงถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดต้นปีกตำบลหนองตรุษอำเภอเมืองตรัง
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าของคุณครูและบรรดาญาติพี่น้อง
ยังไม่เผาศพลูกสาวจนกว่าตำรวจจะมีหลักฐานเพียงพอในการดำเนินคดีกับคนร้าย ขณะที่ในเฟิร์สผู้ต้องหาตามหมายศาลจังหวัดตรังมีสีหน้าเคร่งเครียดค่ะ
บอกกับภรรยาของตัวเองที่มาเยี่ยมว่า

ต้องจัดเวรยามในการเฝ้าอย่างใกล้ชิดนะคะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เชื่อมโยงกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
เพื่อจะได้มีข้อมูลและหลักฐานที่เพียงพอในการดำเนินคดีกับคนร้ายค่ะ